คุณลุงให้ ทางนี้ก็จะเป็นแบบอุโมงค์ อุโมงค์เป็นก็ อุโมงค์
เขาจะขุดอุโมงค์ อุโมงค์ที่ว่า ลักษณะอืมแล้วมัน ส่องไปข้างข้างบนหน่อยดิ มันจะเก็บอะไรหรือเปล่า อุโมงค์

ไม่น่าจะเกิดจากธรรมชาติแน่นอนครับ

ขุดเข้าไปแล้วก็จะมีโพรง

เป็นช่องว่างอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ

บริเวณแนวนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูนะครับ
จะเป็นรอยแตกที่เป็นแนวตรงไปเลยฮะ
เป็นรอยแตกของหินที่ค่อนข้างที่จะตรงพอสมควร
พี่ครับ พี่ครับ หรือเป็นการแบ่งแยกอะไรไว้สักอย่าง
นี่ก็อุโมงค์ใหญ่พอสมควร

แค่นี้

อะไรก็เป็นโอ้โห ได้ครับ ร้อย ยืนได้เลยไหมเนี่ย

ร้อยหกสิบเซนนี่ผมยืนได้อยู่ตัวเขาบอก
โอ้ ทางแยก แค่ยืนเข้าไปยืน
ได้ เนี่ย พี่แล้ว GoPro สี อาจจะมีอิฐแย้งเข้า ไว้จุ
มันเปิดไว้ป่ะ มันเปิดอยู่ เปิดอยู่เปิดอยู่ ปิดแบบ เฮ้ย อะไร อะไร นกข้างขาว นกข้างขาว

เดี๋ยวหัวจะกระแทกมันไม่ต้อง มันไม่ทำไม เดี๋ยวหัวมึงจะโดนไอ้นั่น

มีมีเยอะเลยใช่ไหม เนี่ยหาไปกล้องสองกล้องสาม เออไปเดี๋ยวไม่มีเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอีกวันหนึ่ง

เนี่ยคุณผู้ชม มันต้องถ้ากล้องตามผมมานะจะเห็นว่า ยังมีทางเข้าไปอีกเยอะเลย
ครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะ จะเป็นช่องเข้าไปเดี๋ยวผมจะลองพยายามคลานเข้าไปดูนะ
เพราะเส้นทางเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะแต่ตัวคนสามารถยังเข้าได้อยู่นะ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

ไหนฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามา
ความลึกเนี่ยน่าจะประมาณห้าสิบเมตรได้นะครับ ซึ่งเมื่อมาถึงบริเวณข้างในนะครับ จะมีทางแยกนะครับผู้ชม ทางแยกเนี่ยจะเข้าไปเมื่อกี้จากที่ผมคานเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกพอสมควร ส่วนทางแยกที่สองก็มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่า มันจะลึกอีกแค่ไหนนะครับ แต่

มื่อกี้ที่เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย ยังยังไม่ถึงจุดที่สิ้นสุดเลยนะครับ ต่อไปข้างในก็จะมีเจอฟองอากาศมายุบ
มาทับก็จะตัน พวกก็เห็นว่าตันแต่พอมันตัน มัน มันตันเข้าไป เพราะอุโมงค์โป่ง ภายในก็เป็นกระโปรงโป่งโป่งอย่างนี้เหมือนกัน โอ้โห ข้างคาวมันรอเลยอะ ก็เดี๋ยวค่อย โอ้ย
หนียังไงก็โดนเชื่อผม คุณผู้ชมผมพยายาม เข้าไปให้ลึกที่สุดนะครับว่า
มันจะไปจบตรงไหนนะครับ แต่ แต่เส้นทางเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ไปเรื่อยๆเลยฮะลึกไปลึกไปเรื่อยๆเลยฮะ
ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวงูกลัวอะไรมาก ข้างในมันยืนได้อะ โอ้ผมเข้ามาเล่นยัง ใช่พี่เข้ามายัง
ไหว เอาไหม คุณผู้ชมเมื่อกี้ เมื่อสักครู่ผมคานมานะครับ
มันจะเป็นช่องที่คนสามารถคลานได้นะ แต่ถ้าเข้ามาด้านในนะคุณผู้ชมดูนะครับ
มันสามารถยืนได้เลย ยืนได้ขึ้นไปบนนั้นได้พี่ เอาส่งกล้องมาให้ผม
แล้วดูนะคุณผู้ชม นี่ฮะ เยอะมากเป็นทางแยก

เป็นทางแยกลึกเข้าไปอีก จำนวนมากเลยครับว่า ไม่รู้ว่าจะแยกไปเส้นทางไหนก่อนดีอะ
ทางนี้ก็มีฮะ พี่มันทำไมไฟมันดับอะแบตหมดเหรอ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมคลานเข้ามาแล้วนะครับ เส้นทางในถ้ำเนี่ยจะเห็นคุณผู้ชมดูนะ
เนี่ยทางนั้นก็แยกไปอีกทางนึงได้ครับเนี่ยสองทางเลยฮะ
ไปได้ทั้งสองทางเลยครับ กลับหน้าไปหน่อยนะพี่ เนี่ยฮะ
คือ ถ้าถามว่าจะไปสิ้นสุดที่บริเวณตรงไหนนะครับ
คือทางคุณลุงเกี้ยงก็บอกกับทีมข่าวนะครับว่า เส้นทางเนี่ยมันลึกแล้วก็สามารถเดินไปได้
ทะลุไปออกอีกฝั่งหนึ่งได้เลยครับ เนี่ยครับ
อีกลึกเลยครับคุณผู้ชม ฝั่งนู้นก็มี
พี่เคยเข้ามาเล่นเหรอ มามาบ่อยครับ แล้วมันไปสุดไปเรื่อยๆเลยเหรอ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพยายามเดินไปทุกซอกทุกมุมนะ
แต่บางจุดเนี่ยมันจะต้องใช้การคานเข้าไปนะครับ
ซึ่งลักษณะ นะ ข้างบนเนี่ย ตัวไม่ไม่สามารถยืนขึ้นได้แน่นอน
จะเป็นการคลานซะส่วนใหญ่นะครับ และเมื่อเข้าไปแล้วนะ
จะมีทางแยกอยู่ที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรว่าจะแยกไปทางไหนซ้ายขวานะครับ
ซึ่งทางแยกนั้นนะครับก็จะลึกลงไปอีก ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่า เส้นสายเส้นทางแต่ละจุดนะครับ
มันจะไปอยู่บริเวณจุดไหน แต่จากการสอบถามคุณลุงเกี้ยงนะฮะที่พาเราเข้ามาเนี่ย
เขาก็บอกว่า ตอนที่เด็กๆเนี่ยที่เขาคุณลุงเกี้ยงอายุประมาณสักสิบขวบเนี่ย
มาเดินเล่นบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาในถ้ำซึ่งเดินเข้าไปเนี่ย
มันจะยาวมากฮะแล้วก็จะไปทะลุอีกหนึ่งฝั่งภูเขาได้เลยครับคุณผู้ชม
อะมาก คุณผู้ชมลองดูบริเวณตรงนี้นะ แสงเข้าได้ไหม ยังยังลึกเข้าไปเรื่อยๆ
เลยครับคุณผู้ชม ถ้านับจากปากถ้ำถึงบริเวณ สุดขอบตรงนี้ฮะ
น่าจะลึกเข้าไปประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เมตรแล้วนะ แล้วดูท่าทาง
จะไม่สิ้นสุดเลยนะฮะ ค้างคาวเนี่ยบินเข้าออก กันเต็มไปหมดเลยฮะ
พี่ชายลิ้นมองอย่างเงี้ยมันจะแสบมันเผ็ดนะ นุ่มแล้วนะ
พี่ชัย เดี๋ยวลิขอซีนหนึ่งสิ
พอไหม
ผู้ชมครับ ตอนเนี้ยทีมข่าวพยายาม จะมุดเข้าไป
ภายในถ้ำเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชม จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะแคบพอสมควรนะครับ
ข้างในเนี่ยยังสุดไปยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะสิ้นสุดความลึกเนี่ยที่บริเวณตรงไหนนะครับ
เอาตอนลิฟต์มุดออกอะ เอามาเลย
ถล่มปีอาจจะตันได้แต่ก็จะต้องคุยหน่อย ผมขอคานได้ไหม คานไม่ได้
ผม อยู่นี่ด้วยผมก็ มาเรื่อยครับ อืม
ครับ เข้ามาเนี่ยครับ ทางมันจะไปสิ้นสุดตรงไหน คือมันจะแยกเยอะเลยนะ

ก็มันก็ไหลแยกยาไหลครับ ที่ที่หายใจได้เนี่ยเพราะ